ทีนี้ถามถามคุณแม่หน่อยคุณแม่ชิสา
เด็กสักประมาณแบบสองสามขวบ

กำลังอยากรู้มุดอะไรได้มุดทำอะไรได้ทำ
คือที่ถามแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
ข่าวนี้เด็กผู้ชายสามขวบ
ก็ไปปีนป่ายปีนเล่นหน้าต่าง
แล้วปรากฏว่าขาคงจะก้าวพลาดนะคะคุณผู้ชม

กลายเป็นว่าหัวติดอยู่ตรงเหล็กดัด

ก็ต้องเร่งมาช่วยเหลือน้องวัยสามขวบค่ะ
เอาแขนน้องเอาแขนน้อง เอาแขนเอาแขนมากันนะอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น อ่านั่นแหละ เออ เออเออแบบนั้นน้องเออ โอเค โอเค
โอ้ยลูกเอ้ยกว่าจะออกมาได้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
วินาทีนี้นี่กู้ภัยเขาก็ต้องช่วย
น้องหัวติดอยู่ตรงลูกกรงเหล็ก
มันเป็นเหล็กดัดที่หน้าต่างที่บ้านเลยค่ะ

พยายามตัดเหล็กออกเส้นหนึ่ง

ก็ค่อยดึงหัวน้องออกมาได้อย่างปลอดภัย
ทีนี้ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
นี่เป็นอุบัติเหตุที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ที่บ้านเลย
นี่แหละค่ะเพราะว่าบ้านนี้เนี่ยอยู่ที่หมู่บ้าน

ที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะคะ
ถามแม่ของน้องแม่บอกว่า

ก็ให้ลูกชายเล่นอยู่ในห้องคนเดียว

ทีนี้ระหว่างนั้นเอ๊ะทำไมลูกไม่ส่งเสียงดังเลย

เห็นเป็นหน้าต่างห้องตรงนี้จริงมันเป็นบานสไลด์ค่ะ

ปรากฏว่าหัวลูกติดอยู่ที่เหล็กดัด